ทางลูกเนี่ยเธอจะเลี้ยงก็ได้ หรือว่าจะให้ฉันก็ได้
แต่ถ้าเธอจะเลี้ยงเองฉันจะเรียนฉันจะส่งเสียให้จนจบปริญญาตรี
เขาพูดไปแบบนั้นเราไม่เคยรับการเยียวยาเลย

สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
เราคุยกันเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่ต่อเนื่องมาวันสองวัน
ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะฮะปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
เชื่อว่าท่านได้เห็นข่าวกันบ้างแล้วนะครับ
มันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
ตอนนั้นมีการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทม คุณลีน่าจังจันจานะครับ
ซึ่งลงสมัครผู้ว่ากทมด้วยมีข่าวว่าทีมงานที่ไปช่วยหาเสียงคนหนึ่งเป็นผู้ชาย
จมน้ำเสียชีวิตระหว่างการที่ลงพื้นที่
การเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีคุณป้าของน้องนะฮะ
ที่เป็นลูกของทีมงานคนนั้นเป็นลูกสาวสองคนนะครับ
เวลาผ่านมาสิบกว่าปีเนี่ยน้องตอนนี้อยู่มสี่หนึ่งคนผู้หญิงนะฮะ
อีกคนนึงก็ผู้หญิงเรียนอยู่ชั้นมสองอยู่ที่จังหวัดแพร่ นี่คือคุณป้านะฮะ
แล้วอีกคนนึงก็คือลูกชายของคุณป้า มีศักดิ์ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องของน้องทั้งสองคนนั่นแหละ
ออกมา ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนเพื่อให้แจ้งเรื่องราวไปยังคุณลีน่าจัง
ว่าคุณลีน่าจังตอนนั้นเคยบอกว่าจะดูแลเด็กจนถึงจบปริญญาตรีนะครับ
ทำไมถึงเงียบหายไปคุณลีน่าจังก็ออกมาแล้วนะฮะบอกว่าไม่ได้เงียบหายไปนะ
แต่เคยคุยกับแม่ของเด็กในช่วงเวลานั้นนี่อันนี้คือน้องสองคนคือน้องผู้หญิงนะฮะ
คนนะครับน้องตัวเล็กเนี่ยอันนั้นเป็นเป็นลูกของของคุณแบงค์ที่เป็นลูกชายของคุณป้า
ที่ดูแลน้องทั้งสองคนอยู่คุณลีน่าจังบอกไม่ได้หายนะไม่ได้ทิ้งนะ
แต่แม่ของเด็กนั่นแหละที่หายไปเลย และยินดีจะช่วยเหลือเด็กสองคนนี้
วันนี้ผมก็เลยเชิญมาทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมที่รายการนะฮะ
เดี๋ยวค่อยค่อยแนะนำกันเลยนะครับเอาทางฝั่งของคุณป้าที่ดูแลน้องทั้งสองคนก่อนนะครับ
แล้วก็คุณแบงค์ลูกชายของคุณป้าด้วยนะฮะก็คือคุณวันนาฉันธนิต
และคุณธนาทิพย์ฉันธนิตนะครับทั้งสองท่านอยู่ตรงนี้นะฮะ

แล้วก็คุณลีน่าจังแน่นอนว่าอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิคุณลีน่าจังนะครับ และทนายรณรงค์แก้วเพชร สวัสดีค่ะ
ที่ออกมาโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อนู่นเลยฮะเช้าวันศุกร์เลยเป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมา
ทนายรณรงค์นะครับสวัสดีผมไหว้นานเหลือเกินสวัสดีครับทนายรณรงค์ฮะ สวัสดีคุณป้าสวัสดีคุณแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลีน่าฮะ โอ้โหคือวันนี้เนี่ยเราทุกคนมาก็เพื่อเด็กสองคนนะฮะ
เดี๋ยวผมขอให้ทางทางคุณป้ากับคุณแบงค์ที่ดูแลน้องได้เล่าให้ฟังก่อนเนอะ
ว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวคุณลีน่าจังจะได้ชี้แจงอธิบายให้ฟังกันนะครับ
เอาทางคุณป้าคุณแบงค์ให้ให้ลูกชายพูดเนาะ นะฮะลองลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเออยังไงถึง
ถึงออกมาในช่วงเวลานี้เป็นข่าวว่าคุณลีน่าจังอยู่ไหนช่วยมาดูแลลูกของทีมงาน
หาเสียงผู้ว่ากรทมเมื่อปีห้าหนึ่งหน่อยที่เขาเสียชีวิตในตอนนั้นน่ะ
คือหลักๆนะครับต้องต้องขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้ครับว่า ในในใน ในช่วงนี้ครับต้องบอกว่า
ตัวของคุณแม่นะครับแล้วก็ของของพ่อของแบงค์นะครับเนาะอ่าเขาอายุท่านเนี่ย
ตอนนี้ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าแล้วครับก็ในปีหน้าเนี่ยท่านต้องเกษียณงาน แล้วเราเราแค่เพียงอยากจะหา
เขาเรียกว่าความมั่นคงทางด้านการศึกษาให้กับตัวเด็กเท่านั้นเองครับใน
ในการออกมาในครั้งนี้นะฮะไม่เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องอื่นใดๆเลยไม่มีเลยเท่านั้นเองครับ
คือคือถ้าจะย้อนไปเนี่ยผมผมช่วยสรุปเรื่องเกิดผิดถูกยังไงลองบอกนะฮะเดี๋ยวจะให้คุณลีน่าได้ได้ได้คุยกันนะฮะ
คุณ ที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือคุณพ่อของน้องนะฮะคุณพ่อของน้องทั้งสองคนนะครับก็คือคุณธีรศักดิ์สิตานนท์
นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปเป็นทีมงานช่วยคุณลีน่าจังหาเสียงผู้ว่ากทมแล้วก็ไปจมน้ำเสียชีวิต
ใช่ครับ หลังจากนั้น มันมีข่าวในตอนนั้นก็คือคุณลีน่าจังเนี่ยได้คุยกับ ภรรยาของผู้ตาย
ครับผม ใช่ครับ ก็คือคุณแม่ของเด็ก ซึ่งตอนนั้นมีลูกสาวคนโตอายุขวบกว่าเอง อ่าหนึ่งขวบเจ็ดเดือนครับ
อีกคนนึงอยู่ในท้อง อีกตอนนั้นเจ็ดเดือนครับท้องอยู่เจ็ดเดือนถูกต้องครับ ใช่ ท้องเจ็ดเดือนตั้งครรภ์เจ็ดเดือน
ก็คุยกันว่าอ่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือแบบนั้นแบบนี้ แต่อยู่ดีดีเนี่ย แม่ของน้องเนี่ย หายไปตั้งแต่ ถูกต้องครับ
ปีห้าสอง เหตุการณ์เกิดปีห้าหนึ่ง แล้วลูกสาวสองคนนี้ก็เลยอยู่กับป้า ที่เป็นพี่สาวของพ่อที่เสียชีวิตไป ใช่ ใช่ใช่ครับ ใช่

จุบันอายุห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดคุณพ่อด้วย คุณพ่อก็ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด เห็นบอกเมื่อคืนพ่อก็เข้าโรงพยาบาลอีกป่วย หนัก ครับ ห้าสิบแปด ค่ะใช่ครับ คุณพ่อพ่อเท่ากันครับห้าสิบแปดใช่ครับ ใช่ครับเมื่อคืนพ่อเพิ่งเข้าโรงพยาบาลช่วงตอนเที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีประมาณตีหนึ่ง ทีนี้คุณป้าก็เลยกังวลว่าเอาละนี่เราก็จะเกษียณแล้ว หลานสองคนใช่ครับ
ลูกของน้องชายก็ยังเรียนอยู่ยังมัธยมอยู่เลย

จะถึงจบปริญญาตรีหรือเปล่าหรือเขาจะเติบโตมา

อันนี้ผมอ้างอิงจากจากคลิปข่าวนะครับคุณอาจารย์นะต้องขออภัยนะครับ อ่ามีมี
มีคำพูดอยู่หยุดหนึ่งท่อนที่บอกว่า ลูกเธอจะเลี้ยงเองก็ได้หรือให้ฉันเลี้ยงก็ได้
แต่ฉันจะส่งเสียจนจบปริญญาตรีอันนี้อันนี้คือผมผมอ้างเองแค่ท่อนนี้
ในส่วนของเรื่องของการดูแลภรรยาอะไรตรงนั้นผมไม่ได้โฟกัสเลย
โฟกัสการการออกมาออกสื่อในครั้งนี้นะฮะก็คือโฟกัสในส่วนแค่อนาคตของของเด็กสองคน
เพราะว่าต้องบอกว่าเด็กสองสองคนนี้ครับค่อนข้างที่จะ ไฟเรียนนะครับรัก
ในเรื่องของการเรียนมากมากอันนี้ซึ่งตรงเนี้ยข้อมูลเนี่ย
ผมเตรียมมาให้คุณลีน่าจังได้ได้ชมแล้วว่า ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กละเขาเป็นคนที่รักเรียนมากๆครับ
คุณแบงค์บอกมันมีคลิปข่าวที่คุณลีน่าเคยให้สัมภาษณ์แล้วคุยกับแม่เด็กในช่วงเวลานั้น ใช่
เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูคลิปในวันนั้นหน่อยย้อนไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะฮะ
ถ้าเกิดคลิปพร้อมเดี๋ยวบอกผมนะฮะเดี๋ยวผมจะจะให้ฟัง
คือต้องขอบคุณทางทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะครับของพี่สรยุทธ์นะฮะ
เพราะว่าเป็นข่าวตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้วก็มีภาพมีคลิปเสียงในการคุยกันระหว่างแม่ของน้องกับทางคุณลีน่าจังเอาไว้
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะฮะลองฟังนะฮะ ใช้เดือนละสองหมื่นแล้วพอตอน

นี่คือสิ่งที่คุณลีน่าจังได้คุยกับภรรยาของผู้ตายที่เป็นทีมงานหาเสียงในวันนั้นเมื่อปี
ท่านผู้ชมครับให้ดูตรงนี้เนี่ยอยากจะสื่อไปถึงอีกมุมหนึ่งด้วยก็คือคุณนิชคุณนิชการนะฮะ
คุณนิชการหรือว่าคุณโอก็คือคุณแม่ของน้อง น้องสองคนครับ ค่ะ
คุณป้ากับคุณแบงค์ บอกตั้งแต่ปีห้าสองนี้ไม่รู้อยู่ที่ไหนคือเป็นตายร้ายดีอยู่ไหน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
คือผมผมขออนุญาตไล่ไทำลายนะครับพออ่าตัวของคุณธีรศักดิ์เนี่ยเขาเสียชีวิตตอนเดือนกันยานะครับ
ช่วงนั้นเนี่ย ตั้งครรภ์เจ็ดเดือน แล้วก็ มาคลอดที่แพร่ตอนเดือนพฤศจิกายน กัญญาห้าหนึ่ง
แล้วก็ช่วงของปลายปีห้าหนึ่งนะครับเขาก็เดินทางพาลูกเนี่ย
เดินทางไปหาคุณลีน่าจัง นะครับไปไปตามสื่อนะครับ
คุณลีน่าจังแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่า
ติดต่อทางแบงค์กลับมาทางทางครอบครัวกลับมาว่า
พี่จะไปทำงานพี่ขอเอาน้องเนี่ยไปให้ให้ทางบ้านได้ไหม
ไปไปฝากเลี้ยงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็คือฝากคุณป้า ใช่
หลังจากนั้นเราก็รับก็รับโอเคแล้ว ก็ก็รับอะนะคะ
แต่แต่พี่มีข้อแม้ว่าถ้าคุณมารอบนี้
หมายความต้องเปลี่ยนหลักฐานมาให้พร้อมเพื่อที่จะคือจะโอนนะคะ
โอนเป็นบุตรบุญธรรม คือถ้าจะเอาหลานมาให้เลี้ยงเนี่ย
ต้องยกหลานให้เป็นลูกบุญธรรมของป้านะ ใช่
เพราะกลัวว่าเขาจะเอาลูกไปอีกอย่างเงี้หรอ ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่ที่ไปครั้งแรกนะครับ
คือคือแม่ของเขาเนี่ยพาพาเด็กสองคนหนีไป
พาเด็กสองคนหนีนะครับใช้คำว่าหนีนะครับ ถูกต้องฮะ ปลายปีห้าหนึ่ง

ซึ่งในช่วงเวลานั้นขึ้นมากรุงเทพ ถูกต้อง
คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วคุณก็ไปให้สื่อสัมภาษณ์แล้วเนี่ย
มาออกอากาศสดคุณก็ยังพูดอย่างนี้อีก
เวลาจะพูดอะไรต้องมีพยานหลักฐาน

ย้อนไปปีห้าหนึ่งนะเดี๋ยวให้คุณลีน่าจังเล่าให้ฟังดีกว่า
ผมขอพักครู่เดียวได้ไหมฮะขอพักครู่เดียวนะฮะ
ในมุมของคุณป้ากับคุณแบงค์ได้เล่าให้ฟังแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวฟังทางคุณลีน่าหน่อยนะ
แต่ว่าวันนี้ยืนยันว่าคุณลีน่าจะช่วยเด็ก

เดี๋ยวพักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับพักครู่เดียว
เปิดปากกับภาคภูมิ

เอาละเราฟังในมุมของคุณป้ากับคุณแบงค์ ครับผม
ลูกชายของคุณป้าที่ดูแลน้องสองคนมาตลอดสิบห้าปีแล้วนะครับ

ถ้าเกิดย้อนกลับไปในวันนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ย

คืออย่างนี้ค่ะที่สื่อลงคือลงไม่ตรงขี้เกียจไปทะเลาะกับสื่อ
เป็นหัวหน้าทีมเขาแค่มาทำงานแค่สองวันแล้ววันที่สองตายเลย
ก็คือว่ามาเป็นเพียงแค่คนแจกใบปิว ใช่ ในข่าววันนั้นบอกเป็นหัวหน้าทีม
มันไม่ใช่ค่ะเขาไปเขียนเราก็ไม่อยากไปทะเลาะกับสื่อหรอกค่ะ
เพราะสื่ออยากจะเขียนอะไรก็เขียนไปแต่ข้อเท็จจริงก็คือ
เป็นแค่ทีมงานที่มาแจกใบปิวเวลาเราลงสมัครเลือกตั้งเนี่ย
เราก็จะจ้างมาสองสามคนนะมาช่วยแจกแผ่นพับใบปลิว
ผู้สมัครอย่างดิฉันก็จะเอาทีมจะมีเพื่อนมาแม่คะ
คนนี้ขอทำด้วยได้ไหมขอแจกด้วยได้ไหมตกงานไม่มีเงิน
เราก็สงสารเราก็ให้ทำแต่ว่าคนอื่นอะได้สี่ร้อย
เพราะตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำมันวันละสามร้อยแต่ว่าคนนี้
ให้วันละพันเพราะอะไรหน้าตาดีแล้วก็ฉลาดหน่อย
เพราะว่าเขาสามารถช่วยว่าเราไม่ได้มีทีมเยอะ
มีแค่สิบคนทีมงานแล้วก็มีรถพลิกอัพคันหนึ่ง
แล้วก็ขับไปตามท้องถนนกรุงเทพพอมีตลาดตรงไหน
ก็กระโดดลงไปแจกแล้วกระโดดขึ้นรถ แต่อย่างนี้ถือว่าเป็นนายจ้างเขาไหม
แค่สองวันไม่มีสัญญาจ้างอะไรเลยเป็นจ้างชั่วคราว
แต่แต่ระหว่างสองวันนี้ก็แต่เราก็ชดใช้แล้วไงคุณภาคภูมิ
เราชดใช้เขาไปเจ็ดหมื่นช่วยเหลือไปเจ็ดหมื่นไง
ตอนที่เกิดเหตุเสียชีวิตใช่ เราช่วยเหลือเพราะเราไม่ได้เป็นคนสั่งให้เขาลงไปในน้ำ
แล้วก็ไม่ทราบว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วบอกตรงตรงชื่อนามสกุลยังไม่รู้เลย
เพราะว่าเวลาคนมาสมัครแจกใบปลิวเราไม่ได้ตรวจสอบหรอกคนลงสมัครไม่มีเวลาว่าง
คือวันนั้น วันนั้นไปหาเสียงแถวคลองสามวาเวลานอนยังไม่มีเลย
ที่ไปไม่ใช่ว่าเหมือนที่หนังสือพิมพ์ไปลงด่าดิฉันว่าหาเสียงพิสดาร
เราไปช่วยเหลือประชาชน เพราะว่าประชาชนแถวคลองสามวาเนี่ย
เขาไม่มีน้ำประปาใช้ทั้งๆที่อยู่ในกรุงเทพเราก็เลยมีสื่อตามไปด้วยสี่ช่อง
แล้วก็ในขณะที่ลงไปเราไปขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านนั่นเป็นท่าน้ำของผู้ใหญ่บ้าน
และทำไมแม่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นทำไมแม่ไม่จมน้ำตาย
แม่ก็ยืนอยู่บันไดปูนทีมงานทั้งหมดก็อยู่ข้างหลังเรา
อยู่ข้างหลังเราเพราะว่าเวลาหาเสียงผู้สมัครผู้ว่าเนี่ยจะต้องให้ทีมงานอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเพื่อจะถือป้าย
แนะนำตัวคอยแจกแผ่นภาพเวลากล้องแพนมาจะได้ดูเห็นทีมงาน
ในข่าวบอกในข่าวบอก ก็ในข่าวมันเขียนตอแหลไงคะ
กลุ่มคุณธีรศักดิ์เป็นหนึ่งในทีมกลุ่มทีมงานอยู่ดีผู้ชายก็
ไปกระโดดลงไปในน้ำอะไรไม่จริงแล้ว ทั้งหมดอยู่ข้างหลังดิฉัน
แล้วเขาไปจมน้ำได้ยังไง ก็ไม่มีใครรู้มีสื่อตั้งสี่ช่องอยู่ตรงนั้น อืม
ท่านภาคภูมิให้ฉันพูดหน่อยแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเหตุว่าเขาจมน้ำแล้วก็กวักมือเรียกทำไม
สื่อสี่ช่องเขาไม่เอาข่าวไปลงเขาก็ต้องเอาข่าวไปลงแล้ว สัญชาตญาณของสื่อเขาต้องไม่ยอมอยู่แล้วเพราะมันเรียกเรตติ้งได้ คือ คืองี้คุณลีน่าคือทางคุณป้ากับคุณแบงค์บอกว่าไม่ได้ติดใจหรอก
เรื่องสาเหตุการเสียชีวิต แต่ ไม่แต่เขาไม่ ติดใจดิฉันเสียชื่อเสียงไปแล้วทุกวันนี้คนด่าดิฉันทั้งประเทศเมื่อวานไปโรงพยาบาลหาหมอหมอไล่เลยไม่รักษาดิฉันว่า ดิฉันเลว เฮ้ย

ญาไทยหนึ่งไงเขาทำอย่างนี้เลย
ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฟ้องอะนะ

เขาเขาคือฉันจะกลายเป็นคนชั่วเดิน

ไม่เป็นไร เอาข่าวฉันไปลงฉันกำลังจะฟ้องอีกหลายช่อง
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะไปพาดพิงโรงพยาบาลเขา

เอาตรงนี้ก่อนคุณลีน่า อ่าทางคุณ อ่าโอเคโอเค

เขาบอกเขาไม่ติดใจหรอกเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต

วันนั้นที่เคยคุย

ฉันเห็นคลิปที่เขาไปออกข่าวบอกว่า
เนี่ยรู้ว่าว่ายน้ำไม่เป็นจะสั่งให้ลงไป
มึงอยู่ในเหตุการณ์เลยถึงบอกว่ากูสั่งให้ลงไป

ผู้สื่อข่าวตั้งสี่ช่องไม่เอาหลักฐานให้ตำรวจ
คุณไปพูดอย่างนี้ฉันเสียชื่อเสียง คุณพูดได้ยังไงบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น คุณป้าคุณแบงค์ไม่ได้ติด
เขาลงไปฉันไม่ได้สั่ง มึงอยู่ในเหตุการณ์ เหรอ มีเหรอเคยเคยไปพูดไหมไม่ อ่าเดี๋ยว ฟังเดี๋ยวฟัง คุณแบงค์เขาหน่อย ไม่ไม่ครับเรื่อง เรื่องการการการเขาไปให้สัมภาษณ์สื่อไงฉันเห็นข่าวออกทุกช่อง ไม่ ไม่ไม่ครับ เรื่องเรื่องเรื่องการตายตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ติดใจเ พราะว่ามันก็ก็นานเกิน อ่าเดี๋ยว ไม่ อืม
คุณจะมาพูดแบบไม่ติดใจเรื่องอะไรเพราะมันมีฉันไม่ได้ทำ
ผิดฉันไม่ได้สั่งให้เขาลงไป ฉันไม่ได้ทำให้เขาตายฉันไม่
ประมาททำให้เขาตาย แล้ว ก็ตอนเดี๋ยวให้ฉันพูดหน่อยทีนี้เด็กสองคน
แล้วก็วันนั้นน่ะก็ใครใครก็ไม่เห็นกอเทปดูสี่ช่องก็ไม่
บอกเขาไม่เคยเขาบอกเขาไม่เคยพูดอย่างนั้น ก็มันนักข่าวไปลงทั้งประเทศบอกว่าคนนี้
ยืนยัน เอาไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคุณลีน่าก็ไปตรวจสอบว่าข่าว
ที่ไหนลงผิดอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ทีนี้วันนี้ผมเชิญมาเนี่ยคือ
ดีนั้นจบยังไงครับคุณลีน่า ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ตำรวจเขาสรุปสำนวน
ก็จบไม่มีใครทำให้ประมาทตาย คือเขาสรุปแล้วใช่ไหมว่าไม่มีใครทำให้ประมาท
ใช่ค่ะไม่มีไม่มีคดีอะไรเลยแล้วก็ค่าเสียหาย
ฉันก็รับผิดชอบไปแล้วส่วนหนึ่งคุณรณทนายรณรงค์ฟังนะ ในคลิปทั้งหมดบอกว่า ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณคลอดลูกเสร็จแล้วมาทำงานกับฉัน
ฉันจะจ้างคุณเดือนละสามหมื่นไม่ใช่ว่าให้เงินไปใช้เดือนละสามหมื่น
ไม่ใช่คุณตีความให้ออกคำพูดหมายความว่าให้เขามาทำงานกับเรา
หลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วปกติตอนนั้นน่ะค่าแรงอะ
วันละสามร้อยเองแต่เราให้วันละพันนะท่านภาคภูมิ
แต่ว่าคุณป้ากับคุณแบงค์ก็บอกว่าเรื่องเรื่องแม่มาทำงานเดือนละสามหมื่น
ไม่ได้ติดใจแต่ว่าไม่ได้สงสัยอะไรเลย
แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ช่วยเรื่องเด็กสองคน เรียนเรียนจบปริญญาตรี
มันไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ถามแม่ไม่สิคุณคลอดลูกมาแล้ว
ทำไมคุณไม่เลี้ยงลูกฮะสนิการแล้วแล้วตอนนี้ใส่หัวไปไหน
อยู่ที่ไหนทำไมไม่มาหาลูกคุณ แล้วแล้วที่วันนั้นบอกว่าจะดูแลลูก
เขาจะดูแลแบบ ไหนบ้าง อ่ายังไงครับ ฟังค่ะท่านภาคภูมิท่านดูในคลิป
ฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอไม่เอาลูกแล้วเธอไปมีผัวใหม่
ก็ยกลูกให้เป็นของฉันหมายความว่าให้ลูกมาเป็นลูกของฉัน
จดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมฉันตายก็ได้สมบัติของฉัน
อ่าเข้าใจคำนี้ไหมฮะแต่นางหายหัวไปเลยไม่เคยเอาเด็กมาให้เลย
ฉันไม่เคยเห็นหน้าเด็กฉันยังไม่รู้เลยว่าเด็กคลอดมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
แล้วนางก็ไปร้องสื่อเลยจนฉันเสียชื่อเสียง
ฉันจะแจ้งความจับเลยและศาลจะตัดสินแล้วว่า
หมินประมาทแล้วนางก็ขอโทษฉันในศาลต่อหน้าผู้พิพากษา
ตอนปีห้าสอง ปีห้าสองใช่ไหมปีห้าสอง ลงอาญาใช่ค่ะ
แล้วไม่เคยพาเด็กมาให้ดูแล้วก็หายสาบศูนย์ไป
จนล่าสุดเนี่ยมาเป็นข่าวเนี่ย พอเห็นข่าวแล้วเป็นไงตกใจไหม
ไม่ตกใจคือแบบว่าอ้าวเดี๋ยวกูจะแจ้งความไอ้นี่

นายรณรงค์อย่าเพิ่งไปอ้งไปไอ้อะไรกันอาจจะเย็นเย็น คุณทนายก็ได้ฉันไปทำอะไรให้คุณเดือดร้อน

ผมให้เคลียร์กันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมจะไปเรื่องเด็กแล้วนะ

เพราะว่าตัวลูกเขาก็มีสิทธิ์จะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คุณลีน่าได้อยู่แล้วแต่เด็กเขาก็คงอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ที่เอา แต่ฉันพูดเลยนะคุณทนายรณรงค์
ไม่ควรที่จะขุดคุยเพราะว่าเด็กไปโรงเรียนเขาจะโดนล้อ
เราอะอยากวันนี้ที่มาเนี่ย
เราไม่ต้องการที่จะมาทะเลาะกันว่าใช่
คดีนี้เป็นยังไงวันนี้ฉันมาแจกทุนการศึกษาแค่ อ่า

ฉันไม่สนด้วยว่าคุณจะเป็นเด็กแม่ของเด็กบุญธรรมอะไร

ทนายรณรงค์กับคุณลีน่าเอากันแค่ตรงนี้พอก่อน
เพราะว่า เอาเรื่องติดใจไม่ติดใจคดีอะไรยังไงมัน

เพราะว่าคุณป้ากับคุณแบงค์ที่คุยเรื่องเด็กเป็นสำคัญเนี่ย
ยืนยันว่าวันนี้มาคุยเรื่องน้องสองคน
และคุณลีน่าเองก็แสดงเจตนารมณ์ตั้งแต่เป็นข่าวเมื่อวันศุกร์เลย
ผมจำได้พอเป็นข่าวตอนเช้าปุ๊บ
ตอนเที่ยงนักข่าวทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสัมภาษณ์คุณลีน่า
คุณลีน่าบอกเลยว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วยเด็ก
เดี๋ยวช่วยเด็กจะช่วยยังไงดีคุณลีน่าที่บอกเอาไว้

แล้วก็มีผู้หญิงโทรมาบันทึกเสียงดิฉันรู้
นิสัยทนายแล้วก็จะได้เป็นพยานเราก็บอกเราก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเหมือนกับชี้แจงกับท่านเมื่อกี้เลยแล้วบอกว่าเอาอย่างนี้นะ
เรียกเด็กมาเลยแม่ให้แสนหนึ่งเลยทุนการศึกษาเพราะได้ข่าวมาว่าเด็กเรียนดีอยากเรียนหมอ เออ เราพูดเลยไม่เป็นไรอ่าใช่เรียนดีจริงๆนี่ผม มีประวัตินี่คุณแบงค์เอามาให้ดูเต็ม
การให้ทุนการศึกษาเด็กที่เขาเรียนดี ครับ
แล้วเขาใฝ่ฝันที่จะไปเป็นแพทย์
แล้วเด็กคนนี้เมื่อเรียนจบมามันจะมีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศ
ดิฉันเลยคิดว่าไม่เป็นไรจากที่ให้แสนหนึ่งวันนี้ให้แสนห้าไปเลย
อืม ใช่ สองคน ลูกสาวเขาแหละไม่เคยเห็นไม่รู้จัก สองคน แสนห้า

ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณแล้วก็ที่ที่เอ็นดูเด็ก
ขอโทษฉันด้วยที่ไปสัมภาษณ์จนฉันเสียหาย แบงค์ขอโทษ แต่ มีไหม ฮะ ต้องต้องขอโทษด้วยกัน

ต้องขอโทษคุณแม่ลินจังถ้ามีการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้น
ลีน่าเขาก็ เขาก็ไม่เขาก็บอกว่าเขาก็โดยเจตนาเนี่ยเขาไม่ได้มีเจตนาต้องการจะ พาดพิงหรือทำให้เสียหาย ถ้ามีคำพูดพวกนั้น ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดทำให้เข้าใจผิดอะไรกันจริงๆเขาก็ต้องขอโทษจริงๆคุณลีน่า โอเคไหมครับ ขอโทษครับ
ยังยังไม่ค่อยอยากจะโอเคเลยเพราะว่ามันมีทีวีอีกหลายช่องที่ดิฉันจะต้องไปฟ้องเขาอีกเพราะว่ามาจากคำสัมภาษณ์ของเขาเนี่ย
ทำให้ดิฉันเสื่อมเสียแล้วก็ไปทำภาพกราฟิกอะไรจนคนเกลียดชังดิฉันทั้งประเทศอะแล้ว
อย่าฟ้องกันเลยผมผมเป็นสื่อกลางให้ได้ไหมล่ะคือแทน บรรดาใครที่ไหนก็แล้วแต่สื่อมวลชนที่ไหน
คือผมว่า อาจจะเป็นความเข้าใจผิดพลาด เอาตรงเนี้ย เคลียร์กันตรงนี้ให้เข้าใจกันว่าคุณลีน่า คือ เป็นอย่างท่านภาค
พอนำเสนอแล้วก็มาสัมภาษณ์ดิฉันให้ดิฉันได้ชี้แจงก็เป็นพระคุณอย่างสูงว่าท่านให้ความเป็นธรรมกับดิฉันนะคะ
ผมต้อง ฟังทุกฝ่ายอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เอา ไม่เป็นไร แต่บาง สื่อเนี่ย ไม่ไม่ให้ความเป็นธรรมเลยไป พาดหัวด่าเลย บอกว่า
รายการเยียวยาทำให้ลูกน้องตายโอ้โห เดี๋ยวฉันไม่ได้ทำ
เอาเป็นว่าทางคุณป้ากับคุณแบงก์ก็ ต้อง ขออภัย คุณ คิดดูสิว่าคนลงสมัครผู้ว่ากทมใครจะไปทำให้คนทีมหาเสียงตายมันทำให้ฉันสอบ ตกทำให้ฉันเสียชื่อ เสียง เอาเป็นว่า เอาเป็น ว่าในส่วนของคุณป้ากับคุณแบงค์คุณลีน่าโอเคเนาะ
ฉันยินดีให้เด็กค่ะท่าน แล้วก็เรื่องพาดพงพาดพิงก็ถือว่าโอเคทำความเข้าใจกัน โอเค จบ
จบนะโอเค อ่านะ ขอโทษอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ถ้าถ้ามีอะไรให้ให้เข้าใจผิดต้องต้องขอโทษด้วยครับ โอเค อ่า
ทีนี้หลักการในการช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนก็คือคุณลิน่าจังจะมอบเงินเป็นทุนการศึกษา
แสนห้าตอนแรกบอกไปแสนหนึ่งเลยเพิ่มให้อีกห้าหมื่นเลยเป็นแสนห้า หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

คิดว่าน้องน่าจะใช้ในการศึกษาจนเรียนถึงปริญญาตรีไหม
ถามว่าถ้าถ้าเอาจริงมันก็ไม่ถึงเลยครับแต่ก็ได้ถือว่าได้ช่วยก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับ
ให้น้องเข้ามารับจ้างขายของแถวประตูน้ำ
ต้องยืนยันนะคะว่าไม่ได้เยียวยานะอันนี้ เป็นการให้ ทุนการศึกษาค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าทราบมาว่าน้องเนี่ยตั้งใจเรียนถึงแม้ว่า จะไม่มีพ่อไม่มีแม่นะนี่เรียนเก่งมาก
แต่เด็กมันก็ฝ่ายดีอะเรียนเก่งเพื่อจะไปเป็นแพทย์ดิฉันก็เลยสนับสนุน
ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ใช่การเยียวยาเป็นการให้ทุนการศึกษาเพื่อสนับสนุนเด็ก

น้องแพรวาคนโตอายุสิบหกปีนะครับตอนนี้อยู่ชั้นมสี่นะฮะ
โรงเรียนนารีรัฐจังหวัดแพร่นะครับอีกคนนึงคือน้องแพร่ไหมอายุสิบสี่ปี เหมือนกัน
อยู่มสองท่านผู้ชมครับผมได้ได้ดูเกรดเฉลี่ยของน้องแล้ว
แล้วตั้งแต่ปฐมเลยด้วยไม่ใช่แค่มัธยมนะฮะ ตั้งแต่ปฐมเลย
น้องสองคนนี้เรียนดีจริงคุณป้าบอกว่าด้วยที่คุณป้าเองก็มีลูก
แล้วลูกก็มีหลาน แล้วต้องดูแลลูกของน้องชายที่เสียชีวิตอีกสองคน ใช่ครับ ครับ
น้องไม่ได้ติวเลยนะฮะไม่ได้ไปเรียนกวดวิชาไม่ได้อะไรเพราะว่าด้วยกำลังด้วยทุนทรัพย์ในการดูแล
ไม่เคยร้องขอในเรื่องนี้เลยครับไม่เคยร้องขอว่าขอขอไปกวดวิชาได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยหยิบยื่นโอกาสนี้ให้ด้วยซ้ำ พยายามอะไรประหยัดได้ก็จะประหยัดนะครับ คือคือคิดว่า
เขาอยู่มสี่นะคะถ้าเกิดว่าขึ้นมห้าคือว่าแพรวาแพรวาไปเก็บกวดวิชาไหมลูก
เพราะว่ายังไงจะต้องสอบแย่งชิงกันอีกเนอะในในส่วนที่ว่าถ้าจบมหกไป
ไม่เอาอะแม่ไม่เอา คือเขาเขาเรียกหนูว่าแม่ค่ะไม่ไม่
อันต้องบอกว่าตั้งแต่พอจำความได้เขาก็เรียกแม่ตั้งแต่ เอาก็พี่จดทะเบียนรับเขาเป็นบุตรบุญธรรม
ก็เรียกแม่เขา ทั้งสองคนแล้วค่ะทั้งสองคน คนโตคนโตไม่ได้ไม่ได้รับครับ
คนโตไม่ได้รับค่ะ ที่สำคัญก็คือในส่วนของเรื่องของคุณพ่อของน้องเนี่ย
น้องสองคนเนี่ยผมคุยกับน้องสองคนแล้วนะฮะ
น้องสองคนเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ
ที่คุณพ่อเสียชีวิตครับแต่ในสภาพของน้องสองคนเนี่ย
ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่รู้ว่าคุณแม่อยู่ที่ไหน ไม่เคยเห็นหน้า
ไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณลีน่ามามารับผิดชอบเรื่องอะไรนะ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

เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ เจตนาของรายการในวันนี้เนี่ย
เราต้องการที่จะช่วยเหลือน้องสองคนนะฮะคือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
เอาเป็นว่า คุณพ่อเสียชีวิตคุณแม่หายไปไหนไม่รู้คุณป้าดูแลอยู่
และคุณลีน่าจังที่เคยลงสมัครผู้ว่ากอทมที่คุณพ่อเคยทำงานด้วยอยู่สองวันเนี่ย
คุณลีน่าจังบอกช่วยเหลือพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะ
หลังจากที่ทราบเรื่องของน้องตอนนี้น้องอยู่กับผมตรงนี้
นั่งอยู่ข้างคุณลีน่าด้วย นี่น้องสองคนนะครับอ่าน้องแพรวากับน้องแพรใหม่เนาะ ค่ะ
แพรวาสิบหกแพรไหมสิบสี่นี่ คุณแม่ลีน่า รู้จักไหมเคยเห็นในทีวีไหม เคยเห็น
เป็นเด็กไปดีนะเห็นบอกว่าสอบได้เกรดสี่ใช่ไหม ไหนเล่าให้คุณผู้ชมฟังเร็ว สี่ ก็หนูก็ตั้งใจทำ
ก็ ก็หนูตอนนี้หนูก็ยังไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกัน
เพิ่งมสี่อะเนาะเพิ่งมสี่ เพิ่งเพิ่ง ต้องมุ่งมั่นเรียนแพทย์ถ้าเรียนแพทย์แล้วรวย
แพร่ไหมอะแพร่ไหมแพร่ไหมอยากเป็นอะไรไหม หนูยังไม่รู้เลย แพรไหมเพิ่งมสองครับ
เพิ่งมสองนะเอาละ นี่คือ นี่ค่ะทั้งหมดแสนห้า ใช่ค่ะอุ้ยหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท อุ้ยตกเลย ตกใจเลย เจตนารมณ์เจตนารมณ์ ตกใจเลยก็มอบให้ น้อง
เพื่ออะไรครับไหนลองลองบอก เพราะว่ามีคนบอกว่าน้องสองคนนี้เรียนหนังสือเก่งมาก
เลยสอบได้เกรดสี่แล้วก็อยากจะเรียนแพทย์ ครับ นะเราก็ดีใจมากเลย
เพราะว่าถ้าจบออกมาก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งประเทศ
เพราะว่าแพทย์ขาดแคลนก็ฝากทั้งสองคนนะรีบทำการบ้านเลยนะ
ไปศึกษาเลยว่าถ้าเรียนแพทย์เนี่ยเราจะต้องเก่งวิชาไหน
แล้วก็ไปตั้งใจเรียนแล้วก็ไปเรียนแพทย์ให้มันจบให้ได้
จะได้มาเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวหนูกับแม่
คุณป้าที่เลี้ยงหนูทั้งสองคนคนนี้คือผู้มีพระคุณที่สุดนะ
มีพระคุณเหนือกว่าแม่ของหนูอีกเข้าใจไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ตั้งใจเรียนเงินจำนวนนี้แม่ลีน่ามอบให้ทั้งสองคนอารับลูก
ว่าเป็นทุนการศึกษานะย้ำว่าเป็นทุนการศึกษา
ไม่ใช่การเยียวยานะคะเป็นทุนการศึกษาเพราะว่าเห็นว่าน้องเรียนเก่ง
แล้วก็ตั้งใจเรียนก็ขอให้หนูเอาเงินเนี่ยไปต่อยอด
ทำให้มันเป็นร้อยล้านในอีกสิบปีข้างหน้าหลังจากที่หนูทั้งสองคนได้เป็นแพทย์
สมดั่งใจหวัง ถ้าขาดเหลือขาดทุนทรัพย์อะไรต่าง
เวลาเรียนต่อไปหรือเรียนแพทย์ต้องเรียนต่อเนื่องไปได้อีก ก็ต้องมาทำงานกับเรา
มาทำงานยังไงไหนไหนลองบอกกันนะครับเผื่อน้องจะได้ฟังเอาไว้ครับ
นะอันนี้ย้ำนะคะไม่ใช่เดี๋ยวไปบอกก็เคยรับปากไว้แล้วก็ไม่ใช่
หมายความว่าคุณจะต้องมาเป็นลูกจ้าง ใช้คำว่าลูกจ้าง ครับ
ในร้านของที่แม่ลีน่าเปิดร้านค้าขายอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ให้เป็นเงินเดือน
ส่วนเรื่องส่งเรียนต่อจะทำให้ แต่ถ้าแบบไม่ได้มาเป็นลูกจ้างไม่ได้เป็นอะไร
เห็นไหมคุณแม่จะส่งเรียนต่อเห็นไหมเห็นไหม คืออย่างนี้นะ ย้ำก่อนนะ
นี่ไงเธอไปออกทีวีแล้วเธอบอกว่าจะส่งฉันเรียนต่อแต่เขาไม่ได้มาทำงานกับเรา
เราคงส่งให้ไม่ได้นะย้ำนะ ผมผมสรุปอย่างนี้นะครับ
ก็คือถ้าน้องสองคนเรียนต่อเรียนไปให้ถึงที่สุดแต่ระหว่างนี้
ถ้าต้องการมีรายได้พิเศษเพิ่มเติม

แกต้องมาส่งเสียฉันให้เรียนจนจบปริญญาตรี
แล้วคนที่เป็นแม่ถูกต้องตามกฎหมายคือคุณสุภาพสตรีท่านนี้เพราะเขาจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว
คุณคือแม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูเขา

ไม่งั้นแน่เดี๋ยวเอาไปเป็นประเด็นอีกไปเรียกร้องอีกสิบอก
นี่ไงไปออกรายการของคุณเปิดปากภาคภูมิคุณภาคภูมิบอกว่าจะส่งฉันเรียนจนจบอะไร
มีข้อแม้ว่าต้องมาเป็นลูกจ้างฉันทำงานกับฉันไม่ใช่รับจ้างพิเศษ

ตามที่กฎหมายแรงงานกำหนด อะเอาละ

ปริญญาตรีถ้าจะมาเข้าที่ไหนมันก็คงต้องไปดูกันอีกทีนึง

เพราะว่าปีนี้ฉันหกสิบสี่แล้วนะ
อยู่ในบ้านนะไม่มีคนส่งฉันไปโรงพยาบาล อ้าวนี่ไงสองคนนี้ไป
แต่ถ้าสมมุติว่าไอ้คนนี้เขามีแม่นี่ไงแม่แม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายคนนู้น
นู่นแม่คนที่สามนี่คนที่สอง
ใจเย็นๆเวลาผมจะหมดให้น้องให้น้องได้ขอบคุณคุณแม่ลีน่าหน่อยโอ้ยนี่เงินนะนี่ตายแล้ว เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตนะขออนุญาต
น้องขอบคุณขอบคุณคุณแม่ลีน่าหน่อยอะน้องสองคน ค่ะก็ขอบคุณสำหรับเอ่อทุนการศึกษานี้
ที่ให้หนูกับน้องนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนให้สูงนะคะ เพื่อที่จะได้แบบมีอาชีพที่มั่นคง
ไม่ใช่เรียนให้สูงเรียนจบแพทย์เรียนวิชาชีพอื่นมันไม่รวย
ให้น้องเขาเรียนได้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะเรียนได้แล้วกัน
ไม่ใช่คุณภาคภูมิเด็กอะเราต้องวางแผนให้เขาเขาจะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปวางแผนอีกทีนึง
ให้คนเล็กหน่อยน้องคนเล็กหน่อยอ่าหนูลูก น้องแพร่ไหม
ขอบคุณที่ให้เงินสนับสนุนอันนี้ไปเรียนต่อสูงสูง
ค่ะ อ่า นี่ขอบคุณนะขอบคุณแม่เธอคนนั้นนะมีพระคุณ คุณป้า
คุณแม็กซ์มีอะไรฝากบอกทิ้งท้ายกันหน่อยไหมครับ
ขอบคุณคุณลีน่าจังครับที่ที่ที่เห็นใจในในในตัวน้องนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่เอ็นดู
ขอบพระคุณมากและหากถ้าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสัมภาษณ์มี
มีตรงไหนที่ทำให้เกิดข้อแคลงใจหรือเข้าใจผิดตรงนี้
ผมต้องขออภัยและขอขอกราบขอโทษตรงนี้เลยครับ

ไม่ฟ้องแล้วคือเป็นคนใจนักเลงคำเดียวจบ

แต่เรื่องความขอโทษอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะค่อยคุยกันไปนะ

มันเจ็บเพราะอาจจะเป็นคนอื่นแช่งหรือเปล่า

แล้วดูแลน้องๆต่อไปเรื่อยๆฮะ ต่อไป เรื่อยๆนะฮะ อ่า กอด แม่หน่อย กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อย

ขอบคุณคุณป้าคุณแบงค์ขอบคุณทนายรณรงค์นะครับ
ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยตั้งใจเรียนนะลูกนะนะครับ
ตั้งใจเรียนนะลูกต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายนะครับขอบคุณจริง
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี